ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
ที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับคำว่าพ่อมีความหมายต่อลูกทุกคน
แต่สำหรับครอบครัวนี้ที่มาจากจังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้นะครับ
คำว่าพ่อมีความหมายสำหรับเด็กในบ้านหลังนี้มาก
เพราะพ่อคนนี้มาเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไป
ถึงแม้ว่าพ่อคนนี้จะเป็นแค่พ่อเลี้ยงก็ตาม

แต่เงินในครอบครัวก็มีไม่กี่บาท
อยากให้เขาแบบคิดว่า ตัวเขาก็มีงานวันเกิดเหมือนอย่างคนอื่นเขา

ชนเปีย
ทุกวันนี้ที่ผมต้องทำงานหนัก
ไม่ว่างานรับจ้างอะไร ผมทำได้หมด
ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อเมีย

ทั้งๆที่เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของผม
ผมอยากมีเงิน ทำให้เขามีความสุข
และส่งเสียให้เขาเรียนสูง
มีงานทำที่ดีจะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบผม
ในครอบครัวผมมีอยู่ด้วยกันห้าคนครับ

มีน้องนุ่นซึ่งเป็นน้องแฟนผม

แล้วก็มีน้องน้ำกับน้องฝน
ซึ่งเป็นลูกของหนึ่งกับแฟนเก่าเขา

ก็วันนั้นเขาถามว่า

พ่อ อยากจะมีพ่อเหมือนเขา

คือ

เขาช่วยเหลือครอบครัวของหนู

เอาเงินมาให้ผมไปโรงเรียน

แล้วก็ ช่วยอะไรได้หลาย ๆ อย่างครับ

วันนั้นผมได้ไปฉีดยาฆ่าแมลง

ถ้าล้มก็คือจมน้ำตรงนั้น ยังไง

คือ เราก็ต้องทนทำงานตรงนี้

ที่เขายังเป็นโรคทาลัสซีเมีย

ใจสั่น หน้ามืดบ่อยๆ

ก็ตอนหนึ่งท้องนอกมดลูก หนึ่ง

เลือดข้างในมดลูกแล้วอะกลับมาบ้านก็ มานอนปวด
แต่ว่าก็ ไม่อยาก

ก็ช่วยแบ่งเบาภาระแฟนได้ก็กอกถ่าน
ทุกวันนี้ผมอยากจะผ่อนแรงแม่
ไปทำครั้งหนึ่งก็ได้ตังค์มาร้อยเกือบสองร้อย
ก็เอาตังค์ให้แม่แล้วก็เอาไปโรงเรียน
วันหยุดก็ชวนน้องๆไปเก็บฝักบัวไปขายที่โรงเรียน
ผมก็เก็บฝักบัวไปขายที่โรงเรียน

ก็เวลาเห็นแม่ทำงานก็สงสาร
เห็นว่าแม่เหนื่อยก็อยากช่วย

วันที่ไม่มีเงินติดบ้านนะคะ
ก็หนึ่งก็ป่วยพี่หนุ่มก็หางานทำไม่ได้
ออกไปหายืมใคร เขาก็ไม่ให้
มึงไม่ได้ทำงานมึงจะเอาเงินไหนมาใช้หนี้กูอย่างเงี้ย
บางทีมีแต่ข้าวกับข้าวเราไม่มีเลย
วันนี้เราต้องกินข้าวกับน้ำพริกกันหนึ่งมื้อแล้วกั
อันนี้น้ำจิ้มนะ
ฝั่งเนี้ยหมูทอดเป็นพะโล้แล้วกันเนี่ย
ใครอยากซดน้ำไหม
ผมก็พยายามพูดอะไรที่มันตลกตลกอะครับ

อืมน้ำพะโล้นี้เค็มจริงๆ แป๊บมันพูด

ลูก เมีย ต้องมานั่งอด ทีละมื้อ
แต่พรุ่งนี้ พ่อสัญญาว่าพ่อ จะหากับข้าวให้ได้
แต่เล็กจนโตมายังลำบากไม่พออีก
ทำไมลูกต้องมาเป็นแบบหนึ่งไง
ตั้งแต่เกิดมาจำความได้หนูยังไม่เคยพาลูกมีความสุขเลย
ทุกวันนี้บ้านมันก็ซุดโทรมมากครับ
หลังคามันรั่ว
บางครั้งลมพัดแรงๆนี่ก็
มีหลังคาพังยกชุดเลยครับ

เวลาฝนตกมาน้ำมันก็จะรั่วไป
ทวดต้องมาอยู่ที่เดียวกันหมดเลย
หนึ่งก็มีความรู้สึกอยู่บ้านหลังเนี้ย

เหยียบกระดาน
ก็หักฟาดหน้าตัวเอง
ตัวผมเองอะเดินไปตรงครัว

เวลานอนผมก็กลัวว่าบ้านทรุดลงมา

ก็กลัวว่าวันหนึ่งมันจะพังลงมา
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับ
ผมอยากจะทำบ้านให้มันแข็งแรงขึ้น
นอนตรงไหนก็ไม่ค่อยไม่ต้องคอยระแวงคอยระวังนะครับ
ไม่ต้องใหญ่มากมายแต่ขอให้แข็งแรง
ขอให้ลูกอยู่แล้วปลอดภัย
ฝันของผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งนะครับ
คือการทำให้เด็กที่ไม่ใช่ลูกในไส้
รักเขาเหมือนกับพ่อแท้
ผมในฐานะที่เป็นผู้ชายและเป็นพ่อ
รู้สึกนับถือน้ำใจของผู้ชายคนนี้จริง
ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัว

ตอนนี้อยู่ที่นี่แล้วครอบครัวของคุณหนุ่ม
และคุณหนึ่งจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ

จริงนะผมนับถือในความที่มีน้ำใจของคุณจริงคุณหนุ่ม
คุณมาเจอกับผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงครับ

และเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันด้วยไงครับ
แล้วก็ไปทำงานแล้วก็กลับมาเจอกันที่บ้านนะครับ
ผมถามจริงเลยว่าคุณไม่ได้รังเกียจเดียดฉันผู้หญิงคนนี้เลยเหรอครับคุณ
ไม่เคยครับไม่เคยคิดด้วยครับ
เพราะเราอยู่กับเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความรัก
จากคุณจะรักผู้หญิงคนนี้แล้วแล้วเด็กที่ยืนอยู่นี่นะครับ
ไม่ใช่ลูกในไส้อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้
คุณก็รักเขาเหมือนกับลูกแท้ของคุณ

เพราะเด็กสามคนนี้ ผมสนิทกับเขาผูกพันกับเขาเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อ

และให้พวกเขายอมรับผม
คือเรียกผมคำว่าพ่อได้เต็มปาก
คุณมาทำหน้าที่พ่อในบ้านหลังนี้กี่ปีแล้วครับ
ก็สามปี กว่าแล้วครับ
ตอนที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมถามจริงว่าเด็กมีกระด้างกระเดืองไหมฮะ
ตามภาษาเด็กอะครับ ก็คือมีซนบ้าง มีพูดไม่รู้เรื่องบ้าง
แต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มโตขึ้นมาแล้วครับ
พฤติกรรมของเขาก็เปลี่ยนไปเริ่มมีมารยาทขึ้น
จากภาพชีวิตที่เปิดมาเลยผมเห็นวันนั้นเป็นวันเกิดของใครครับ

ทำไมคุณไม่ซื้อเค้กเหมือนกับบ้านหลังอื่นเขาล่ะครับ
ก็คือส่วนหนึ่งพวกพวกผมก็ไม่ค่อยมีเงินไงครับ
คือรับจ้าง ก็ได้วันละสามร้อยอย่างนี้ครับ
บางวันก็พอใช้บ้างไม่พอใช้บ้าง
บางครั้งเห็นลูก ไปมองเด็กคนอื่นเขา
ว่าเขายังมีงานวันเกิด ก็ คิดสงสารลูก

เราก็ หา สิ่งของ ที่มันเปรียบ มีความสุขได้

แต่ ขนม แล้วคุณไปซื้ออะไรมา

ก็คือเอามาปักเทียนแทนเค้ก
แค่นี้เราก็ทำให้ลูกมีความสุขได้แล้วครับ
วันนั้นหนูรู้สึกยังไงลูกน้ำ

ครับ คือก็ไม่มีให้มากกว่าน้อยกว่า

ทำไมคุณถึงได้รักเด็กพวกนี้มากขนาดนี้
เป็นความผูกพันที่เราคือเราอยู่ด้วยกันมาครับ
คือจะเป็นให้ได้ทุกอย่างในสิ่งที่เขาขาดหาย

ทำงานที่คุณทำเนี่ยผมเห็นในภาพชีวิตเนี่ย
ก็คือเป็นงานที่เสี่ยงพอสมควรเลยนะครับ
อันนั้นก็คือนาไหนเขาจ้างเขาไปฉีดอย่างนี้เหรอ?

วันนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงล้มฟุบขนาดนั้น
คืออาการนั้นคือแพ้ยาครับ
ตอนแรกมันจะขึ้นไส้เหมือนจะอาเจียนนะครับ

คือเรากลับมาจากทำงาน บางทีเงินเราไม่พออย่างเงี้ย
เราก็ต้องออกไปหาเสริม บางทีก็ไปหาปลา หากบ เพื่อเอามาขายเอาไว้สำหรับใช้จ่ายในครอบครัวครับ
หนุ่มรู้ไหมว่าอาชีพที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นอาชีพที่เสี่ยงมากเลยนะ

แล้วไม่คิดที่จะหาอาชีพอื่นทำเหรอฮะ
ก็ถ้าผมไปรับจ้างที่อื่น ผมก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงแฟน
เพราะว่าแฟนเขายังป่วย ลูกก็ต้องไปโรงเรียนอย่างนี้ครับ

หนึ่งป่วยจากสาเหตุธาลัสซีเมีย
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับมาตรวจ

มาหนักสุดก็ตอนที่ตรวจตอนท้องนอกมดลูกก็คือเม็ดเลือดขาว
เหมือนกินเลือดเลือดแดงจ้ะ
แสดงว่าตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะมีน้องมาเกิดอีกคนนึง
ใช่ครับ แต่ว่าน้องได้สามสี่เดือน

ค่ะ ก็พยายามเก็บปวดก็เก็บ ไม่บอกพี่หนุ่มไม่บอกลูก
จน เลือด จนตัวเด็กเลือดเด็กที่หุ้มอยู่ มันแตกเองค่ะ
ถึงพูดว่าตัวเองปวดมาก

แล้วที่คุณหมอโทรมาบอกแล้วความรู้สึกคุณเป็นยังไงคุณหนุ่ม?

แล้ววันนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าอาการป่วยก็ถึงต้องตัดมดลูกด่วนเลยใช่ไหมฮะวันนั้น

หนึ่งก็บอกหมอว่า หนึ่งขอกลับไปบ้านไปดูของไปดูลูกก็หนึ่งก็กลับมาทานยาแก้อักเสบยาพารา เพราะว่าหนึ่งไม่มีเงินทั้งผัวทั้งเมีย จนทางโรงพยาบาล ได้มาหาหนึ่งที่บ้านเองว่าถ้าหนึ่งไม่ไปรักษาหนึ่งไม่ไปเจาะที่ท้องกำลังบวมที่มดลูกหนึ่งก็ต้องตัดแต่ถ้าหนึ่งไปบ้านหนึ่งก็จะไม่มีข้าวกิน
เขาเคยบ่นกับคุณไหมว่าเขาลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับเคยบ่นไหมไม่เคยครับไม่มีพูดไม่มีปริปากเลยครับ
คือรับภาระทางบ้านหนึ่งก็พอแล้ว ไหนจะลูก ไหนจะตัวหนึ่ง ไหนจะทุกอย่าง เรายังต้องมารับรู้ว่า เออเมียกูเป็นอย่างนี้ เมียกูจะอยู่ยัง ไงเราพร้อมที่เราจะรับรู้ไหม

คุณมีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงคนนี้คุณรักเขามากขนาดไหนพูดกับเขาให้
จะเป็นยังไง พอรักแม่
จะอยู่ไปด้วยกันตลอด พวกลูกๆด้วย
พี่หนุ่มตอนนี้ครอบครัวของเราที่เกิดวิกฤตมากในครอบครัวคืออะไรครับ คือเรื่องบ้านครับมัน เริ่มทรุดโท
ม แล้วทีนี้มีผุมีพัง

มันก็เกิดให้ซุดได้ครับ ซุดลงไปแล้วก็ไม้ไม้ก็ผูกด้วย
หมด แล้วถ้าตอนนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตสักก้อน
นี่คุณจะไปทำอะไรกันก่อนครับ อยากจะทำบ้านให้ลูก
เพื่อให้มันแข็งแรง เพื่อ ตอนนอนมันจะได้ปลอดภัยครับ
วันหนึ่งมันจะพังตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้
วันนี้ได้เล่าเรื่องราวชีวิตของเราเราได้รู้แล้วว่าครอบครัวคุณมีวิกฤตจริง
แล้วก็ในบ้านหลังนี้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะยากจนนั้น
แต่เราเห็นความรักในบ้านนะอยากให้ทุกคนปรับทัศนคติ
แล้วก็ปรับกันใหม่คุยกันพูดบอกเล่าซึ่งกันและกัน
อย่าปล่อยเวลาไปถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า
เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจว่าไม่ได้พูดไม่ได้บอกกัน
คุณผู้ชมครับฟ้าได้ส่งผู้ชายคนหนึ่งที่มาดูแลครอบครัวนี้
เขาไม่ได้เพียงทำหน้าที่ให้ภรรยามีความสุขเท่านั้น
แต่ยังมีความฝันที่จะทำให้เด็กของบ้านหลัง
นี้ยอมรับเขาในฐานะคำว่าพ่อได้อย่างเต็มปากเต็มหัวใจ
และเขาทำสำเร็จแล้วครับ
ความอบอุ่นในหัวใจนั้นอาจยิ่งใหญ่กว่าความสุขสบายทางกาย
แต่ถ้าครอบครัวที่มาในวันนี้สามารถร่วมใจกัน
ทำความฝันของเขาที่มีก็คือบ้านของเขาให้สำเร็จได้
ครอบครัวนี้คงจะเปลี่ยนไปด้วยความสุขทั้งกายและใจ
มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้กันในช่วงหน้านะครับกับการตอบคำถามสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
พี่น้ำจับปลาเก่งเหรอลูก
เคยจับปลาสองมือไหมลูก
มีแต่เด็กเลยนี่เอายังไงลูกเคยไหม ไม่ครับ